ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหากเราต้องดูแลคนพิการถึงสองคน
และเด็กน้อยตาดำอีกสองคน
คงเป็นภาระที่หนักอึ้งไม่น้อยเลยทีเดียว
แต่ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับ
พร้อมที่จะแบกภาระนั้นด้วยหัวใจ
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
โอ้ย ละบุญเอ้ยบุญผู้ขามีลูกพิการสองคน น้อแม่
โอ้ยลูกพิการบ่ฮู้ว่าเขาสิไปมื้อใด
พ่อแม่ก็เฒ่าแก่แล้ว
เงียก็เหี่ยวหนังก็ยาน

พ่อใหญ่นั่นก็เฒ่าแก่ซะละ

ครอบครัวฉันอยู่ในบ้านหลังนี้หกคน
สามีฉันชื่อคำภัยอายุหกสิบปี
ลูกชายฉันชื่อศรีอายุยี่สิบแปดปี
ลูกสาวฉันชื่อกะแตอายุยี่สิบห้าปี
หลานฉันชื่ออุ้มอายุสิบสองปี
คนที่สองชื่อเกรดประมาณแปดขวบ
ไอ้สีลูกชายผม เกิดมาปกติ
พอถึงอายุหกเดือนแม่เขาพาไปฉีดยา
หลังจากฉีดยามาแล้วมีแต่นอนอย่างเดียว
ไม่มีอาการนั่งไม่มีอาการคานเลย
ตอนนั้นเราเครียดมากเลย
พาลูกไปหาหมอตรงนั้นตรงนี้

ฉันตัดสินใจเอาเขาไปที่โรงเรียนคนพิการ
กลับไปก็อดหยากถ้าอยู่กับเขาก็คงจะได้กินดี
พอเราเดินมาออกประมาณสักยี่สิบเก้าเนี่ย

จะลำบากแค่ไหนก็ต้องอดทน
ผมก็คิดสงสารลูกครับ
ผมเลยไม่ให้ไปไหนเลยครับเราเลี้ยงเองก็ได้
ดูแลก็มีอาบน้ำป้อนข้าว
เขากินข้าวไม่ได้เราต้องป้อนเขามือเขาจับไม่ได้ช้อน
ศรีเป็นคนอารมณ์ดี เราชอบร้องเพลงให้ศรีฟัง
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงไร่เลี้ยงนาก็บ่มีนำเพิ่น
คันไปเซาเขาสามไร่ได้เขาสามสิบกระสอบ
เขาก็เซาให้เฮ็ด จักเป็นบุญผู้ข้า
ลูกฉันอีกคนหนึ่งชื่อกะแตตอนนั้นไม่ไม่พิการ
ตอนอยู่จบมสามเขาทำงานโรงงานส่งเงินมาให้อยู่
มอเตอร์ไซค์เขาก็ซื้อให้แม่อยากได้ตู้เย็นเขาก็ซื้อให้
พอต่อมาเขาก็ไปอยู่กับแฟนที่ระยองตอนนั้นก็คิดถึงเขา
แต่จะไปตามที่ระยองก็ไปไม่รู้จักที่เขาอยู่
มันไปอยู่ระยองประมาณสองปี มันกลับมามันพิการเลย
เขาก็เอาลูกผมมาส่งบอกว่ากระแตป่วยไข้
เขาบอกว่าพิการแบบไม่มีสาเหตุ แต่อยู่มาอยู่มาคนป่วยเขาพูดเอง
เขาจะเพ้อว่า รถโมไซค์ล้มพากูล้ม กูเลยพิการ
เราเห็นลูกเรานั่งไม่ได้เดินไม่ได้เราแทบน้ำตาจะไหล
เวลาผมกับเมียผมไปนอกบ้านบางครั้งมันก็คานไปถนน
มันคานไปนี่มันไม่ได้อยู่ข้างถนนนะมันอยู่กลางถนน

ชนนะแต่รถชนกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ผมก็เป็นห่วงกระแตเหมือนก็เป็นห่วงไอ้สี
ถ้าผมกับเมียผม เป็นอะไรไปก็ไม่รู้จะใครจะดูแลต่อไป
เราแก่ไปเราคงจะดูแลไม่ได้เราก็จะให้หลานชื่ออุ้มกับชื่อเจดเป็นคนดูแล
หนูชื่ออุ้มค่ะเป็นหลานของตาภัยกับยายดี
เวลาตากับยายไม่อยู่บ้านหนูก็ดูแลน้าศรีกับน้าแต
หนูก็จะชวนนาแตเล่นเป่ายิงฉุบเพราะว่านาแตชอบเล่นเป่ายิงฉุบ

แม่เขาก็ไปทำงานโรงงาน ฉันก็เลี้ยงมาแต่เล็กส่งไปโรงเรียน ตากับยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆ
เพราะว่าพ่อกับแม่ทิ้งหนูไป
หนูคิดถึงพ่อกับแม่หนูมาก

ทำไมพ่อกับแม่ต้องทิ้งหนูไป
ตากับยายก็ให้กำลังใจหนูว่า

ตากับยายจะเป็นพ่อกับแม่ให้
หนูรักตากับยายมากเพราะว่า

ทุกวันนี้ฉันกับตากำไพพากันปลูกผัก
ขายพอได้เงินส่งหลานสองคนไปโรงเรียน
หนูชื่อเกดเป็นหลานของยายดีกับตาไพค่ะ เวลาตากับยายไปเก็บผัก
หนูกับพี่อุ้มก็จะไปช่วย หนูเอาน้ำตักมาใส่ผักบัว ก็จะไปช่วยปู่รดน้ำต้นไม้ สงสารตากับยายที่
แก่แล้ว

ผมก็ไปทำกับเมีย
พอได้กินไปวันไม่มีเก็บไปใช้หนี้เขา
มีหนี้อยู่สี่ห้าหมื่นผมก็เครียด
ผมจะหาไหนไปส่งเขา
ปกติเดือนหนึ่งต้องส่งสองพันบาท

ฉันอยากมาทำบ่อน้ำให้มันดี
แบบว่าฉันจะได้ปลูกผัก
ส่งโรงพยาบาลให้เลี้ยงลูกพิการสองคน

หน้าแรงมันไม่มีน้ำมาลดผัก
บ่อน้ำมันแห้งเราปลูกผักไม่ได้
ถ้าเรามีบ่อน้ำดีเต็มบ่อ

คงจะไม่ลำบากคงจะดีขึ้น

ผมอยากมีตังค์แล้วก็ส่งลูกส่งหลานเรียน

และครอบครัวของป้ายิ่งดีอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แหละครับ
สวัสดีครับป้าลุงสวัสดีครับ

คนตายายนะลุงกับป้านะ
อายุอนามก็ใช่ว่าจะน้อยแล้วตอนนี้
อายุมากขึ้นแต่งานก็หนักตามไปด้วย
เพราะต้องดูแลคนพิการสองคนด้วยกัน
แล้วก็หลานเล็กอีกสองคนอีกนะครับ

ขายของเก่าแล้วก็ขายขายผักส่งโรงพยาบาล
ของเก่านี่ป้าขายยังไงครับขายเป็นวัน

ครั้งเนี่ยได้เงินสักประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง

ก็ได้กำไรก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยบาทครับ
จริงเราไปเก็บเนี่ยเราต้องไปซื้อเขาอีกทีไหมฮะ ไปซื้อครับ
ไปซื้อเข้ามาแล้วก็มาคัดมาแยกอีกทีนึง
แล้วก็อีกรายได้หนึ่งนั่นก็คือเห็นบอกว่าปลูกผักอินซีเหรอครับ

ตอนนี้มีตลาดประจำอยู่ใช่ไหมคะ แค่ส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้มาย้อนมาถึงพี่ศรี
ตอนนี้อาการพี่ศรีเป็นไงบ้างป้า

น้องศรีไปแล้วตอนนี้อีกหนึ่งคน
นั่นก็คือน้องกะแตกะแต แล้วตอนนี้กะแตสามารถเดินแบบแบบแบบ อาเอได้ไหมลูกแบบเนี้ย เดินพอได้เหรอลูกแล้วทำไมวัน ได้ค่ะ

ได้เนอะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน่อยภาพที่บ้านนะครับ เห็นบ้านนั้นก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรเลยอะลุง บ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้นะตรงหน้าต่างอะ ครับ ครับ
ไม่มีหน้าต่างไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้แอ้มครับ เพราะว่า
แล้วอย่างนี้ฝนตกฟ้าร้องทำยังไงกันป้าเปียกหลบมุมกันจ้ะหลบมุมบางทีบางทีก็เด็กร้องร้องไห้เพราะมันหนาว ลุงคำภัยครับแล้วจริงจริงแล้ว
ทำไมไม่ทำห้องหับให้มันเป็นสัตว์เป็นส่วนครับ
ผมจะเอาเอาเงินตัวนี้

อุ้มหนูช่วยทำอะไรบ้างลูก
ช่วยล้างจาน

หาข้าวหาน้ำให้กิน
เกดนะลูกเกดช่วยอะไรได้บ้างคะลูก
ช่วยพี่หุงข้าวล้างจาน
ลุงครับเป้าหมายที่มาในรายการของเรานั่นคืออะไรครับ

อยากได้เงินทุนไปทำบ่อน้ำใหม่ครับ
แล้วก็ถ้าขุดเอาแมคโครไปขุดใหม่อะไรใหม่

แล้วก็มีน้ำเต็มบ่อแล้วผมก็จะได้ปลูกผักได้ทั้งปีครับ
แล้วตอนนี้บ่อน้ำของคุณลุงเป็นยังไงครับปัจจุบันณปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ก็คือตื้นเขินนะครับ

เพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด

ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำไปตามกติกานะครับ
ถ้าเป็นไปได้ในวันนี้ก็จะได้พิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านนะครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้

คุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณป้ายิ่งดีนะครับ
ทำให้ผมคิดว่าชีวิตเราต้องอย่าหยุดสู้
เพราะเมื่อเราสู้ชีวิตเราก็จะไม่มีวันเจอทางตันแน่นอนครับ
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของป้ายิ่งดีนะครับ
จากจังหวัดสะแก้วนะครับ
ว่าจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
และจะสามารถคว้าเงินทุนรางวัลสูงสุดไปต่อชีวิตได้หรือไม่นะครับ
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
มากครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

บาท

ตอบเรื่องนั้นเลยครับแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดสะแก้ว
เรื่องที่สามสมบัติเมธานี
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

อย่างที่เราไปขายเราขายเป็นกิโล
หรือว่าเราคัดแยกไปเป็นถุงหรือว่ายังไงครับ

ผักคณะกับผักกาดของเต้ผักกาดขาว
แต่เป็นแตงกวาครึ่งกิโลยี่สิบบาท
จ๋าเพราะฉะนั้นเรื่องขายผักนะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็แตงกวามีกิโลตาชั่งให้นะครับ

ก็คือประมาณสามขีดนะครับ

แต่วันนี้ป้าต้องการผู้ช่วยไหม
ให้น้องอุ้มรัดรัดรัดรัดปาก
นะให้น้องอุ้มมาแล้วปากถุงเชิญผู้ช่วยครับลูกมา

ใส่ถุงยางละแปดถุง
ภายในเวลาสามนาทีครับ
โอ้
แต่มีข้อแม้นะครับว่าแตงกวาเนี่ย
ใส่ยังไงก็ได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่าสามขีดนะครับ

เอาผักใส่ถุงให้น้องอุ้มเป็นคนรัด
เจอโจทย์ข้อนี้คงได้แน่

วิ่งวิ่งอุ้ม อุ้มวิ่ง ป้าช่วยมัด
ก่อนก็ได้นะ
เอาไปวางอุ้มไปวาง

ไปอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยไปลูก
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย ป้านี่ลง เดี๋ยวเร็วอุ้มเร็ว เร็วอุ้มวิ่งวิ่ง ช่วยยายใส่เลยไปไปไป
แล้วใส่ไปไหน

โอ้
อีกอันเดียวลูก พอแล้วหยุดครบแล้ว ครบแล้วนะอย่า

สุดตัวเลยนะลูกเนาะเอาล่ะก็ขอให้โชคดีและขอให้ข้อนี้ผ่านนะครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับน้องอุ้มไปประจำที่ครับ

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป ลุง ลุงอำไพ

ขอเชิญลุงคำภัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงอยู่สาแก้วมากี่ปีแล้วครับ

มีแม่น้ำหรือคลองอะไรบ้างไหม
มีคลองพัททึงครับ

คลองน้ำใสแล้วก็คลองพรมโหด

เกี่ยวกับคลองที่ผมอ่านมานี่แหละครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มีต้นกำเนิดจากเขาในอำเภอ

แล้วไหลไปรวมกับแม่น้ำหานุมาน
ในเขตอำเภอกบินบุรี

กลายเป็นแม่น้ำปลาจีนบุรี

หมายถึงคลองใด
ตัวเลือกที่หนึ่งคลองน้ำใส
ตัวเลือกที่สองคลองพระสะทึง
ตัวเลือกที่สามคลองพระปลง
ตัวเลือกที่สี่คลองพรมโหด
ผมอยู่สาแก้วมาสามสิบเก้าปีครับ

ผมเจอโจทย์ข้อนี้ผมมั่นใจครับ
ของพระองค์ครับส่วนแห่งชาติ
ตัวเลือกที่สามคลองพระปลงครับ
เอาล่ะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

น้องอุ้มแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอุ้มครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
ก็คือเรื่องสมบัติเมธานี

ยังโดราเอมอนครับ

ขอเชิญน้องอุ้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

โดราเอมอนอ้วนดีค่ะ

น้องของโดราเอมอนรู้จักไหม

เหมือนคล้ายโดเรมอนค่ะ

นี่คือลักษณะของน้องโดเรมอนนะลูกนะ

สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เป็นรูปอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งวงกลม
ตัวเลือกที่สองดอกไม้
ตัวเลือกที่สามหัวใจ
ตัวเลือกที่สี่โบ
หนูดูโดราเอมอนมาตั้งแต่แปดขวบ
และหนูก็ชอบน้องโดเรมี่มากค่ะ
หนูมั่นใจว่าข้อนี้จะตอบถูกค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ วงกลม
ตัวเลือกที่หนึ่งวงกลมครับ
อุ้มจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องเกดแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเกดครับ

นั่นก็คือเรื่องสมบัติเมธานี
และเรื่องบ้านของเรา

ถ้าตอบสมบัติเมธานีฮาเลย

เอาละขอเชิญน้องเกดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทีมงานเนี่ยไปที่บ้านของเรา

เชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี
พลาสติกที่บ้านของเราเนี่ยมีไว้ใส่อะไรลูก

เราก็จะเอาพืชผักที่เก็บได้เนี่ย
ถุงเพื่อที่จะนำไปขายถูกไหม

ว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อใจอินซี
บ้านคลองมะละกอนะครับ

แต่ตรงนี้ลูกคำถามมันอยู่ตรงนี้เราเบอร์ภาพเอาไว้จริงแล้วในถุงมันเป็นรูปภาพนะลูกนะ
เป็นรูปการ์ตูนของผักชนิดต่างคำถามอยู่ตรงจุดนั้นแหละลูก

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปการ์ตูนบนถุงนี้ไม่มีผักชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งมะเขือ
ตัวเลือกที่สองฟักทอง
ตัวเลือกที่สามถั่วลันเตา

ผักขี้หน้าขมหนูจำได้
ฟักทอง แครอทและหนูจำไม่ได้แล้วค่ะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

ตัวเลือกที่สี่ผักกาดครับ

ครอบครัวของคุณป้ายิ่งดีนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อ
แล้วคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้ายิ่งดีจากจังหวัดสะแก้วนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมด
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปลุ้นไขตู้โบนัส

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ผมก็เป็นห่วงกะแตเหมือนก็เป็นห่วงไอ้ศรี

ผมอยากมีตังค์แล้วก็ส่งลูกส่งหลานเรียน

ถ้าผมกับเมียผมเป็นอะไรไปก็ไม่รู้จะใครจะดูแลต่อไป

มีต้นกำเนิดจากเขาในอำเภอวัฒนานคร
แล้วไหลไปรวมกับแม่น้ำหานุมานในเขตอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี

ข้อความข้างต้นหมายถึงคลองใด
สองพระองค์ครับตัวเลือกที่สาม

ถูกถูกถูกถูกถูก ถูกถูกถูก

ถูก

ถูก
ถูกครับ
จากข้อความข้างต้นนะครับก็คือคลองพระปลงนั่นเองนะครับ

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ตากับยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าพ่อกับแม่ทิ้งหนูไป
เวลาตากับยายไม่อยู่บ้าน
หนูก็ดูแลน้าศรีกับนาแต
หนูก็จะชวนนาแตเล่นเป่ายิงฉุบเพราะว่านาแตชอบเล่นเป่ายิงฉุบ
คิดถึงพ่อกับแม่หนูมาก หนูก็คิดว่า ทำไมพ่อกับแม่ต้องทิ้งหนูไป
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือหางของโดเรมี่
เป็นรูปอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะวงกลม

ไม่เป็นไร
หางของโดเรมี่ก็คือรูปดอกไม้ครับ
ไม่เป็นไรนะครับมาลุ้นกันต่อครับ

หนูชื่อเกดเป็นหลานของยายดีกับตาภัยค่ะ
เวลาตากับยายไปเก็บผัก
หนูกับพี่อุ้มก็จะไปช่วย
หนูเอาน้ำตักมาใส่ผักบัว

รูปการ์ตูนบนถุงนี้ไม่มีผักชนิดใด

คุณป้ายิ่งดีนะครับจากสะแก้วครับ
สุดท้ายเรามาลุ้นกันว่าจะสามารถพิชิตเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับ
เรื่องสุดท้ายในวันนี้นั่นก็คือเรื่องขายผักครับ
ทุกวันนี้ฉันกับตากำไพพากันปลูกผักขายพอได้เงินส่งหลานสองคนไปโรงเรียน
ถ้าฉันมีเงินสักก้อนหนึ่งฉันอยากมาทำบ่อน้ำให้มันดี
ฉันจะได้ปลูกผักส่งโรงพยาบาลให้ เลี้ยงลูกพิการสองคน
เราแก่ไปเราคงจะดูแลไม่ได้เราก็จะให้หลานชื่ออุ้มกับชื่อเจดเป็นคนดูแล โจทย์
สำหรับข้อนี้ก็คือนำผักสามชนิดใส่ถุงอย่างละแปดถุง
ภายในเวลาสามนาทีป้ายิ่งดีทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
ไม่ได้นะครับ
เป็นไรแต่เขาไปได้แล้ว
เพราะเวลาเกินไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ
สามนาทีสิบสามวินาทีครับ

ครอบครัวของคุณป้ายิ่งดีนะครับจากจังหวัดสะแก้วนะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีตู้โบนัสรออยู่นะครับให้ได้รับโบนัสหลังตู้กลับไปบ้าน
มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกครับตอนนี้ทางครอบครัวต้องตกลงกันแล้วครับว่า
ใครจะเป็นผู้มาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับกุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งใครครับ
น้องอุ้มนะครับกุญแจต่อชีวิตดอกที่สองใครครับ
ลุงคำภัยนะครับเชิญประจำที่ครับได้สิทธิ์เลือกกุญแจคนละหนึ่งดอกนะครับ
ขอให้โชคดีไขครั้งเดียวแล้วออกเลยนะครับถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันที
ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละดอกนั้นมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีขอให้โชคดีในการไขไขครั้งเดียวแล้วขอให้ออกเลยนะครับ
พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว

ครับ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
เอาละฮะมาดูโบนัสหลังตู้นะครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น ห้าพันบาทครับ
นัสหลังตู้หมายเลขสองคือ

บาทอยู่นี่นะฮะและโบ

นั่นก็คือ ห้าพันบาท
นะครับ แล้ววันนี้

หนึ่งร้อยกิโลกรัม

ด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อย

เพราะว่าวันนี้ครับอย่างเคยครับมีผู้ใหญ่ใจดีครับ
เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากลำบากของครอบครัว
ก็เลยมาร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับอีกหนึ่งดวงครับ

วัสดีครับ

ขอบคุณพี่นวัดมากนะครับมาเติมเต็มกำลังใจกันในวันนี้อีกแล้วนะครับ
โอ้โหฟังเรื่องของครอบครัวนี้บอกตรงนะครับ
ต้องยอมรับว่าทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวที่ใจใจแข็งแรงนะครับ
บางคนหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโหถ้าเจอแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
นะให้ดูไว้เป็นตัวอย่างคุณป้ายิ่งดีขอให้ยิ่งแข็งแรง
ขอให้ยิ่งแบบมีสิ่งที่ดีมากขึ้น

นอกจากเพิ่มเติมจากที่คุณป้าและครอบครัวนะฮะ

ท นี่ น้ำใจที่แสนดีนะครับจากพี่ชายนอกจากกำลังใจดีๆแล้วนะครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้ม
เซรั่มนางงาม ต่อทุนของป้ายิ่งดีในครอบครัว

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของท่านให้รอดจากวิกฤตนั้น

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

ลงมาเลยนะครับ

ลาสามนาทีมัดเลยเร็วเร็ว
ทำได้หรือไม่ได้ครับ